แต่ยอมรับว่างบประมาณเนี่ยค่อนข้างที่จะบานปลายเลยทีเดียวค่ะ
เป็นไปได้เหรอระดับพี่อันแต่งกับเจ้าสาวว่าที่จะ

ไม่ธรรมดาช้างชนช้างทั้งคู่งานจะเล็กได้เหรอคุณ
แล้วอีกอย่างเขาคบกันมานานนะคบกันมาตั้งเก้าปี
เขาบอกว่าครั้งนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตบานปลายก็บานปลาย

ใกล้จะถึงวันสละโสดแล้วนะคะ
สำหรับพิธีกรคนเก่งอันภูวนาศ
ที่ประกาศแต่งงานกับแฟนสาวจ๋าอลิสาไปเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ก็คือวันที่สิบสี่มกราคม
เป็นพิธีทางศาสนาคริสต์ที่จะจัดขึ้นที่โบสถ์ตามที่ฝ่ายหญิงนับถือ
ส่วนวันที่สิบหกมกราคมเป็นพิธีไทย
และงานฉลองมงคลสมรสนะคะ

แถมยังมีความกังวลเรื่องความพร้อมในการรับรองแขก
และรับว่างบประมาณค่อนข้างที่จะบานปลาย
แต่เชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากที่จะทำให้สมบูรณ์ที่สุดนะคุณ
ก่อนจะเผยว่าหลังแต่งงานพร้อมมีทายาททันทีนะคะ

แต่พี่ตื่นเต้นกับการจัดงาน

เพราะมันคือครั้งแรกและครั้งเดียว

แต่สำหรับงานแบบนี้เราก็คิดว่าเหลือดีกว่าขาด

ไม่เอาอะไรหวือหวาเด็ดขาดอะไรอย่างนี้

เพราะเราไม่ได้แบบทุ่มแบบว่าอลังการดาวล้านดวง
เชนเดอเลียไฟโคมอะไรไม่ได้ขนาดนั้น
ก็ตั้งใจทำให้ดีกันแล้วกัน
แต่ไม่ได้จะบอกว่าดีที่สุดของเรา
แต่ไม่ได้ดีที่สุดแบบเอาไปเปรียบเทียบกับ

ก็นั่นคือเหตุผลหลักที่เราแต่งเลยล่ะ

นี่ไงเหตุผลหลักก็คือเขาอยากมีลูกก็เลยแต่งงาน

ขนาดนี้ไม่ใช่หรอก เออต้องบอกว่าเขาเป็นสไตล์แบบนี้ เป็นผู้ชายแบบเรียบร้อยเรียบร้อย นะคะไม่ต้องไปสงสัยแล้วเขาจะแต่งกันวันสองวันนี้อยู่แล้วเนาะ ใช่ เรียบร้อยคุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ แล้วคุณจะไม่พลาด ชมรายการ